ท่านผู้ชมครับจำน้องที่เป็นนักเรียนชายวัยสิบสี่ปี

วันนั้นแปดตุลาคมเนี่ยน้องก็ไปกับคุณพ่อไปแจ้งความที่สภ.หัดใหญ่
บอกว่าโอ้โหเนี่ยฮะผมก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
เก็บเงินแทบตายได้มาพันหนึ่งนะฮะ
ตั้งใจไปซื้อรองเท้าแตะแบบรุ่นที่เขากำลังดังกันอะ ลาคอส ใช่ เป็นจระเข้
ถอดที่โรงเรียนไปส่งรายงานคุณครูแป๊บเดียวหายฮะ

อันนั้นเป็นอีกคู่หนึ่งที่ใส่ไปแจ้งความกับพ่อนะครับ
รองเท้ารุ่นนี้ น้องฟกนะ บอกว่าเก็บสตางค์นะครับ
ซื้อนะเป็นรุ่นฮิตวัยรุ่นวัยรุ่นกำลังฮิตมากหนึ่งพันบาทนะครับ
นี่แบบนี้ แต่นี่คู่ใหม่ที่ได้แล้ว หายไปนะครับ ค่ะ
ก็เลยไปแจ้งความเอาไว้ ก็ไม่รู้ว่าใครเอาไป
ปรากฏว่าวันนี้ยิ้มได้แล้วครับเพราะว่ามีรองเท้าคู่ใหม่สีดำแบบเดิมเลย
เดียวกันเลยที่หายไปผู้ใหญ่ใจดีเอามาส่งมอบให้
เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กคนอื่น
หากต้องการอะไรให้เก็บเงินซื้อเองไม่ต้องกวนพ่อแม่

นี่ใส่เท่เลย
อยากได้บ้างเลยคุณภาคภูมิจะใจดีไหมคะ
เก็บเงินเองนี่เขาบอกอยู่ให้ดูตัวอย่างที่ดี
เข็มมาสอนยังจะมาขออะไรอีกเนี่ย
เก็บเงินหนึ่งพันบาทเนี่ยน้องเขาเก็บ อยากได้บ้าง

แต่เห็นน้องเขาใส่แล้วเออ อยากใส่บ้างสมัยเราอะไร

น้องโฟลกบอกว่าก็ไม่คิดว่าจะมีผู้ใหญ่ใจดี

ก็ยังคิดว่าตัวเองเรื่องของตัวเองก็เป็นเรื่องเล็ก

เขาไม่ขอเปิดเผยด้วยนะว่าเป็นใคร
ที่มอบรองเท้าคู่ใหม่มาให้จากนี้ไป
ก็จะระวังมากขึ้นนะครับ
คุณพ่อบอกว่าก็ดีใจแทนลูกนะ
แล้วก็ขอบคุณคนที่มอบรองเท้าใหม่ให้ลูกชายด้วย
เพราะถ้าลูกชายเก็บเงินซื้อคู่ใหม่อีก

ครอบครัวก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะครับ

น้องโฟลกบอกว่าก็จะเก็บเงิน
นอกจากจะเก็บเงินซื้อรองเท้าด้วยตัวเองแล้วนะ

ก็เก็บเงินกับคุณพ่อคุณแม่รวมเงินกัน

มาใช้ที่ครอบครัวได้อีกหนึ่งคันด้วย ค่ะ

เด็กเราก็ต้องเป็นสกอร์ใช่ไหม

นี่ผมคนเดียวนะที่โรงเรียนแบบนี้เลย

ไปเอาของเขาที่วางทิ้งไว้แล้วก็มาคืนให้อาจารย์
แล้วก็ตามหาแล้วเขาก็ได้คืน
นั่นไง